คุณผู้ชมเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอตะกัวป่า
คืออยู่ในท้องที่ของสพเขาหลัก
เขาแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักเขาหลักบอกว่า
บ้านเขาแล้วเอาปืนมาข่มขู่
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่มามาตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอชายต้องสงสัยสองคน
ตำรวจเขาก็เลยขอตรวจค้นแล้วปรากฏว่าชายสองคนนี้ค่ะ
ไม่ยอมให้ตรวจค้นแล้วก็พยายามที่จะหลบหนีตำรวจ
แล้วคนซ้อนท้ายเนี่ยเอาปืนออกมายิงใส่ตำรวจด้วย
ตำรวจเขาบอกแบบนี้นะที่สุดแล้วก็เลยตำรวจใช้ปืนนะคะยิงเข้าไป
ปรากฏว่าไปโดนคนร้ายทั้งสองคนผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
เจ็บหนึ่งตายหนึ่งทีนี้มันเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่า
พี่ชายของคนที่ได้รับบาดเจ็บเขามาร้องขอความเป็นธรรมนะ
บอกว่าจริงแล้วตอนนั้นน้องชายไม่มีปืน
แล้วก็ไม่ได้มีการพกปืนเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นการจัดฉากนะคะ
กลับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
คือเป็นตำรวจสพเขาหลักเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามีคนร้ายสองคนบุกเข้าไปภายในบ้าน
ซึ่งบ้านตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลคึกคัก
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
คนร้ายเข้าไปข่มขู่ใช้ปืนออกมาข่มขู่เจ้าของบ้าน
ตำรวจจากโรงพักเขาหลักก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
ระหว่างทางที่เดินทางไปไปพบชายต้องสงสัยสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางออกมาจากปากซอยพอดี
ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นแต่ปรากฏว่าชายต้องสงสัยทั้งสองคนเนี่ย
ขัดขืนไม่ให้ตำรวจตรวจค้นแล้วฝ่ากำลังตำรวจออกมาค่ะ
ผู้ชายที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ย ตำรวจเขาบอกแบบนี้นะ
ชักปืนมายิงใส่ตำรวจตำรวจพอเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนออกมาเลยค่ะ
ชักปืนออกมาเช่นเดียวกันยิงตอบโต้ตำรวจบอกว่าทำแบบนี้เพื่อป้องกันตัว
หลังจากนั้นก็ขี่รถหลบไปสักประมาณสี่ร้อยเมตร
ปรากฏว่าไปเจอเข้ากับรถจักรยานยนต์ของชายต้องสงสัยทั้งสองคนเนี่ย
ไปล้มอยู่ริมข้างทางในซอยถนนใหม่ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายวันวิสักเป็นชาวต่างด้าวคนนี้เป็นคนซ้อนท้าย
ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนายมาโนธศรีบุญอายุสามสิบปีคนนี้เป็นคนขับ
ตำรวจก็เลยรีบนำตัวคนบาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้าย
นายวันซึ่งเป็นชายชาวต่างด้าวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งตอนนั้นตำรวจบอกว่าได้มีการตั้งข้อหาทั้งสองคนเนี่ยคือ
ร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนและกระสุนปืนไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานนี่คือข้อหาทั้งหมดที่ตำรวจไปแจ้งกับนายวัน
ซึ่งต่อมาก็ได้เสียชีวิตและนายมาโนธก็คือคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้มันเป็นประเด็นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือนายธงชัยศรีปูนอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นพี่ชายของนายมาโนธคนที่ถูกตำรวจยิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ไปร้องขอความเป็นธรรมไปร้องขอความช่วยเหลือกับสำนักงานทนายสรรเพชร
บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายที่ถูกกระสุนปืนเข้าไปที่ไขสันหลัง
บอกว่าน้องชายไม่มีปืนไม่ได้พกพาอาวุธปืน
เชื่อว่าทั้งหมดมีการจัดฉากจากนั้นค่ะทนายสันเพชร
ทิพย์มนเทียนซึ่งเป็นทนายความจิตอาสาก็ได้พาญาติ
เหยื่อคดีวิสามันไปยื่นยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพังงา
ล่าสุดในวันนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ไปถึงผู้การจังหวัดพังงาแล้วก็คือพลตำรวจตรีวิมลทักบูรพา
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงานะคะบอกว่า
ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจทั้งสองนาย
ก็คือนายแรกดาบตำรวจสาธรณ์บัวแก้ว
คนที่สองก็คือสิบตำรวจโทพุชงชนะชัย
ตำรวจชุดสืบสวนสพเขาหลักก็คือในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและพยายามฆ่าจากการปฏิบัติหน้าที่
และได้มีการปล่อยตัวไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแล้วนะคะ
พร้อมได้มีการสั่งตั้งพนักงานสอบสวน
โดยให้พันธุ์ตำรวจเอกโชธชิดชัย
รองผู้บังคับการเป็นหัวหน้าทีมสอบสวน
ซึ่งทางผู้บังคับการเนี่ยนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาตอนนี้บอกว่า
ได้มีการสั่งการกำชับกำชาให้ดำเนินการทุกอย่างโปร่งใสเป็นธรรม
และตรวจสอบได้ก็คือยืนยันเลยนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนแนวทางการดำเนินคดีนั้นนะคะได้ให้พนักงานสอบสวนตอนนี้
แยกสำนวนออกเป็นสี่เรื่องด้วยกันคือเรื่องแรก
การทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
เรื่องที่สองคือสำนวนคดีบุกรุกเคหสถานยามวิการ
สำนวนที่สามคือคดีต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
และสำนวนที่สี่คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าจากการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการพอสมควร
ผู้การของจังหวัดพังงาว่าแบบนี้นะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์บอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้เข้าไปเยี่ยมนายมาโนธผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปพบญาติ
ก็มีการพูดคุยกับเบื้องต้นแล้วก็ทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายแล้ว
ก็บอกเลยค่ะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย